คือมันเป็นเรื่องของจิตใจนะ

ผู้หญิงคนนึงเขาไปตามหาสามี
แล้วไปตามหาที่บ้านของหญิงสาวคนสนิทของสามี

ลาดเขาแล้วจุดไฟเผาเขาทั้งห้องเลยนะฮะ
เขามีพ่อกับมีลูกชายวัยแปดขวบอยู่นะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะวุ่นเลยทีนี้มันไม่ใช่แค่ห้องเดียว
ลุกลามไปห้องพักของคนอื่นเขาด้วย
รวมแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ย
น่าจะสักกว่าสามแสนได้

นี่รถดับเพลิงของทางพัทยานี่ต้องมานะครับ
ชาวบ้านก็ช่วยกันตักน้ำใส่ถังนี่มาช่วยเจ้าหน้าที่ด้วย
นี่เห็นไหมฮะตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ
เป็นห้องพักในซอยจอมเทียนซอยสาม
ที่หนองปลือบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ

เจ้าของห้องห้องหลังเกิดเหตุเลยนะ

บอกว่านี่ในห้องเนี่ยมีพ่อกับลูกชายแปดขวบ

เธอออกไปซื้อของข้างนอกห้อง

มือเผาคนก่อเหตุช่วงกลางซอย

ผู้หญิงคนนี้ มาถามหาสามีของเขา

เธอก็บอกไปว่าไม่เห็นไม่อยู่ไม่รู้อยู่ไหน

เพราะเห็นว่าเธอเนี่ยสนิทกับสามีของเขา
เดินไปตามสามีที่ห้องพักของเธอ
ซึ่งตอนนั้นมีพ่อกับลูกชายวัยแปดขวบ

เขามาถามหาแฟนเขา เลยบอกแฟนไม่ได้อยู่นี่อยู่คนมัน

ผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้หญิงค่ะเขาบอกว่าเขามาตามหาผัวเขา ผัวไม่ได้อยู่นี่หรอกไม่เชื่อก็เข้าไปดู อืม ไม่เห็นเขาก็เผาเลย อ้าว
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเหมือนกับว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะสงสัยว่าสามีของคนก่อเหตุจะมาสนิทสนมกับหญิงสาวเจ้าของห้องหรือเปล่า
พอมาตามหาแล้วไม่เจอก็แบบโอ้โหของขึ้นเลยประมาณอย่างนั้น
จับได้ว่า แฟนมีกิ๊กอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ก็คือหมายความว่าผู้หญิง

ชาวบ้านที่อยู่ติดกับห้องเกิดเหตุนะครับบอกเมื่อคืนกำลังนอนอยู่นะห่างจากห้องที่เป็นต้นเพลิงแค่สามเมตร
ทีแรกได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก่อนแล้วเสียงเงียบไป
มาดูเนี่ยโอ้โหไฟแบบลุกมาแบบต้องวิ่งหนีตายกันแล้วช่วยกันดับไฟ
ไฟฟ้ารัดวงจรบ้างหรือไง

กันอยู่ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงนอนไม่หลับทั้งคืน อ่า

ก็ พอสักพักก็ได้เห็นอย่างนี้แหละแดงขึ้นแล้วก็วิ่งวิ่งลงมาเลยค่ะ
ตำรวจสพเมือง พัทยาบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไล่ติดตามตัวผู้หญิงคนนั้นไฟฟ้า
ก่อนตามที่เจ้าของห้องเขาบอกเขาสวนกลางซอยแล้วเขามาตามหาสามีแล้วไม่เจอ

ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำก่อน